ปกติแล้วเนี่ยมะม่วงกลิ่นมันเป็นไงคะ?

มะม่วง ถ้ามะม่วงก็จะเป็นมะม่วงเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วเนื้อมันมีลักษณะเป็นเส้น ลุงบอกว่าถ้า
ไม่เชื่อนะว่ามะม่วงนี้กลิ่นมันเหมือนทุเรียนจริง
มาที่บ้านลุงเลยมาดมเองเลยเดี๋ยวเอาให้ดมมาพิสูจน์กันเลย
ใครอยากไปพิสูจน์อยากไปดม

ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไป ฝากคุณลุงส่งมาเลยดีกว่า
แต่ว่าดูเนื้อในมันก็มีความฉ่ำ
เออคือมันต้องรอให้มันสุกเองแล้วก็หล่นอะคือ
ถ้าสอยแล้วมันเน่าอะอันนี้ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ
แปลกเหมือนกันนะ แต่แต่ก็อยากรู้ว่าพอมันเป็นกลิ่นทุเรียนแล้วมันจะเป็นยังไงเหมือนกันนะ
ใครเคยเห็นหรือใครรู้ว่ามันคือทุเรียนพันธุ์อะไรยังไงก็ส่งมาบอกเราได้นะคุณผู้ชมนะ
มาส่งมาแต่บางคนส่งมาแล้วนะน้องใบตอง บอกว่ามะม่วงกลิ่นทุเรียนเหม็นแปลกเลย ไอติมยังกลิ่นทุเรียนได้เลย บอกว่าไง ทำไม
คุณชนะ คุณก็แยกแยะไงสิ่งที่มนุษย์เขาทำ
ไอติมยังกินทุเรียนได้เลยถอนหายใจทำไม
บางวันคุณชนะก็กลิ่นแบบเปรี้ยวเหมือนกันนะ

กลิ่นคุณเปรี้ยวเหมือนกันบางวัน